ตามกันต่อนะคะสำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพอเด่นนั่นเองนะคะ
คืนที่สามแล้วค่ะคุณผู้ชมอเด่นดอกประดู่
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งอาเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็สมาคมตลกนะคะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพก็เลยมีตลกจากทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
มีการผลัดเปลี่ยนกันมาส่งอเด่นด้วยรอยยิ้มไปติดตามบางช่วงบางตอนกันค่ะ
บิณฑบาตมาพระเขาใส่สีอะไร สีขาว ที่เห็นนั่นชี้เลยเว้ย อ๋อบวชเป็นนาคก่อน อันนั้นเขายังไม่ได้เรียกว่าพระ สีขาวครับ คือตอนนั้นบวช ไม่บวชพระก่อนไงก่อนเป็นพระ เออเป็นนาค บอกแล้วว่าเป็นการรวมตลกทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ไปร่วมแสดงความเสียใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ
คู่ชีวิตของอเด่นค่ะแม่ตือ
เมื่อวานนี้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าตั้งแต่อเด่นจากไปเนี่ย
คือไม่ได้มีมาเข้าฝันมาหาแบบตามความเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม
ตือยังคงคิดถึงสามีทุกลมหายใจเลยค่ะ
แม่บอกว่ามองไปมุมไหนหันซ้ายหันขวาก็นึกถึงแต่อเด่นอยู่ตลอดเลย
แต่จะพยายามเข้มแข็งให้เร็วที่สุดพยายามจะนอนให้หลับให้เต็มที่
เผื่อว่าวันหนึ่งอเด่นมองลงมาจะได้หมดห่วงนั่นเองค่ะ
แล้วก็แม่ฝากขอบคุณน้ำใจของวงการตลก
แล้วก็วงการบันเทิงที่ไม่เคยทอดทิ้งกันในยามเศร้าเสียใจนะคะ

เราจะเห็นน้ำใจคนจริงก็วันตายนี่แหละแม่บอกแบบนี้
และคนที่มาร่วมส่งอเด่นก็มักจะส่งกำลังใจ
แล้วก็บอกว่าแม่ต้องสู้นะมีความเข้มแข็งให้แม่ตือตลอดเลยค่ะ

ยังไม่มาเลยไม่รู้พอสบายแล้วเงียบหายไปเลย
ยังไม่มาเลยค่ะรออยู่เหมือนกันค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคงชื่นใจแหละเน
น้องเพื่อนพี่กันมาอุ่นหนาฝาข้างทุกคืน นะคะ
อยู่รับรู้คงดีใจมาก
วันตายเนี่ยมันมีความสำคัญมากครั้งเดียวในชีวิตแล้วหมดแล้ว
เห็นก็ชื่นใจแทนพ่อเขาเลยค่ะ
เป็นกำลังใจกับแม่ตือด้วยนะคะ

อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าทุกคนเคารพรักนับถืออเด่นมาก
ยกให้เป็นยอดครูตลกแล้วก็เป็นนักบุกเบิกในหลายด้านค่ะ
อย่างพี่นุ้ยเชิญยิ้มบอกกับบันเทิงไทยรัฐเรานะคะ
บอกว่าเมื่อก่อนอเด่นคือคนที่นำวงดนตรี
ผสมกับการเล่นตลกเป็นยุคแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ไปฟังพี่นุ้ยพี่หลุยชวนชื่นแล้วก็ออสปากดี
เขาเล่าถึงอเดชให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ตลกที่ทำวงดนตรีเนี่ยนะฮะผม
ว่าป่าเด่นเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกเลยนะ
เพราะว่าสมัยก่อนทำวงดนตรีด้วยนะ
ชื่อวงนั่นแหละเด่นลูกประดู่อะไรสักอย่างเลย
เด่นดอกประดู่เนี่ยนะฮะดีใจแม่ยายเจ๊งเนี่ย โอ้โหโด่งดังมาก

แล้วไปปิดวิกที่ไหนคนก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ตอนที่พี่เด่นตั้งวงดนตรีแต่เราก็อยู่พ่อก็อยู่วงดนตรีเหมือนกัน

พ่อโดมก็อยู่วงเพลินพรมแดนตอนนั้นนะก็เลย
ก็เวลาแกไปเล่นงานวงการวัดเลยก็จะได้เจอได้เจอแล้ว
เด่นเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะครับ

ไม่ใช่พ่อหนา
ออสเขาพยายามพูดเนาะแต่น่ารักน่าดูมาก
แล้วก็ปลื้มใจค่ะโหมีคนมากมายเลยนะมาร่วมงานนะคะ
ต่อกันที่พี่ใจแอ้นแล้วก็นับพวงกันบ้างดีกว่าค่ะ
ทั้งคู่เคยร่วมงานกับอเด่นก็ได้ใช้วิชาติดตัวนะ
มาต่อยอดมากมายเลยบอกว่าความผูกพันกับอเด่นนะ
ท่านเนี่ยเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนกันเองค่ะ
แม้ว่าช่วงที่ทำงานด้วยกันนะท่านจะมีชื่อเสียงแล้ว
ท่านเนี่ยคอยให้งานรุ่นน้องตลอดเลย ไม่เคยทิ้งเลยค่ะ นับพวง
อันนี้นะพวงเนาะหากมีช่องทางไหนเนี่ย
ที่อาเด่นช่วยได้ก็ช่วยเหลืออยู่ตลอดเลย
แล้วก็ไม่ห่วงวิชาด้วย แล้วก็เชื่อนะคะว่าถ้าใครได้ร่วมงาน
ก็มักจะมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะประจำกองเกิดขึ้นเสมอ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ คือคนในกองรักแกหมดอะแกเป็นคนตลกนะฮะในระหว่างที่รอถ่ายทำนะยังไม่ได้เข้าฉากอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่าเรื่องตลกเล่า
ขำๆให้กับพวกกองถ่ายได้ฟัง เขาก็ฮาตัวฮาคนนึง ไปทางโน้นก็ เอ่อเหมือนไปตั้งทีมตลกกับป่าต๊อกแล้วมั้ง เออก็ก็ขอให้แกไปสู่สุคติฮะ ก็ไม่ต้องห่วงต้องใยพวกเราหรอกเนาะก็อย่างว่า
ขอให้พี่ไปสู่สวงสวรรค์ ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ คุณผู้ชมค่ะนอกจากวงการตลกแล้วค่ะอเด่นเนี่ยยังเป็นที่รักของคนทั้งวงการเลย นะคะ โดยเฉพาะวงการลูกทุ่งค่ะคนนี้เลยค่ะพี่ยิ่ง ยง นะคะ อยู่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยก็ยังเคยร่วมงานกับอเด่นเหมือนกันย้อนกลับค่ะค่ะ จริง นี่ยิ่ง ยงยอดงาม
ไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว อาเด่นเนี่ยเคยเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับพี่ยิ่งยง ในบทเพลงที่มีชื่อว่าขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง โอ้เพลงนี้
พี่ยิ่งยงค่ะบอกว่าอเด่นเนี่ยคือเล่นจริงถอดจริง
เพราะว่าในเพลงเนี่ยจะมีฉากฉากหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
เด่นเนี่ยจะนุ่งน้อยห่มน้อยด้วยคุณผู้ชม
เหมือนห่มผ้าเช็ดตัวมาตัวเดียวอย่างนี้
พอถ่ายเสร็จค่ะพี่ยิ่งยงไปสัมภาษณ์อเด่นเลย
ถึงความเล่นจริงสมจริงขนาดนี้ นั่งมอไซค์แบบนี้เลย
เด่นค่ะก็เลยให้ข้อคิดพี่ยิ่งยงว่า
เฮ้ยยิ่งยงเป็นนักแสดงเนี่ยรับงานมาแล้ว

พี่ยิ่งยงนะจำคำสอนของอเด่นติดมาอยู่ในใจจนทุกวันนี้เลยค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง ก็สนิทกันอะคือจริงๆแล้วศิลปินลูกทุ่งกับตลกเนี่ย
มันเป็นเนื้อเดียวกันตอนไปเล่นเอ็มวีเนี่ยแกเป็นคนที่แบบไม่บ่นสักคำเลยนะ
ทำอะไรทำหมดทำได้ทุกอย่าง
เขาบอกการเป็นนักแสดงเนี่ยคือต้องต้องต้องฟังแกนะ
การเป็นนักแสดงเราต้องทำได้ทุกอย่าง
เวลาจะนานแค่ไหนจะรอยังไงก็ต้องรอ
เพราะเรารับผิดชอบไปแล้ว

นะคะ ก็ด้วยความที่ อเด่นอยู่วงการบันเทิงมานานนะคะ อืม ค่ะ
ก็จะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทั้งแบบรุ่นเดียวกัน
รวมถึงรุ่นน้องด้วยนะคะ โชคดีเนาะคนที่ได้ร่วมงานอเด่นเนาะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ